กลับมาในช่วงนี้มีเพลงมาด้วย
โบทัดดอกจำปา ตะกะแตนโยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา
ฟังแล้วงงทำไมต้องเป็นเพลงนี้
ก็จะพาไปดูเรื่องราวของตั๊กกะแตนวิถีชาวบ้านไม่ใช่เหรอคุณ
สร้างรายได้ดีด้วยนะ ใช่ เดี๋ยวไม่มีนี่ ไปดู จับตะกะแตน โอ้โห ทัน
นี่แหละครับส่องกันไปส่องกันมาไม่ได้ส่องหากบแต่อย่างใด
ส่องหาตั๊กกะแตนครับซึ่งก็มีจำนวนมากนะครับ
กระโดดดึงดังให้ชาวบ้านบ้านโพธาบูซีตำบลหนองไผลล้อม
อำเภอสำรงทาบจังหวัดสุรินทร์เขาจับกันครับ
เห็นไหมนี่ไงตัวตัวเบอร์เริ่มเทิมไม่ได้จับตัวเดียวนะมือนึงเนี่ย

จับกันตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนะครับไปจนถึงเที่ยงคืน
ชาวบ้านเนี่ยเขาจะแยกกันเลยนะแยกกันเป็นกลุ่มทั้งผู้ใหญ่และเด็ก
พร้อมกับอุปกรณ์ในการจับตั๊กกะแตนที่ขาดไม่ได้
หนึ่งเลยไฟฉายถุงพลาสติกไม้สำหรับเคาะต่อสั่งข้าวครับ
บางคนไม่มีไม่เป็นไรใช้เท้านี่แหละย่ำตามต่อสั่งข้าว
ให้เจ้าตัวตั๊กกะแตนเนี่ยที่มันหลบซ่อนอยู่มันโดดขึ้นมา
เมื่อเจอตัวนะครับก็จะมันจะบินนะบางตัว
ตัวมันก็ไม่บินก็คลานออกมาให้จับง่ายเลยแหละ
หากยิ่งไปในช่วงสามทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ
เขาบอกว่าจะยิ่งฉับได้ง่ายเพราะว่าตั๊กกะแตนมันจะขี้เกียจบินแล้วมั้
อ๋อเหนื่อยแล้ว ประมาณนั้นแหละ
มันก็จะคลานออกมาให้จับได้แต่โดยดีครับคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านนะครับจับมาแน่นอนล่ะ
โอ้โหมีทั้งตัวสีน้ำตาลสีเขียวจับมาได้ประมาณหลายกิโลเลยทีเดียว
คนหนึ่งก็บอกว่าได้กิโลละได้ประมาณหนึ่งกิโลหรือสองกิโลนะ
พอได้มาก็มาประกอบอาหารอย่างที่เห็นนะครับเข้าครัวกันทันที
มีทั้งทอดทั้งทำไปทำน้ำพริกกิน
ที่เหลือเขาบอกว่าเก็บไว้ขายได้ด้วยสร้างรายได้เป็นอย่างดี
แล้วก็ถ้านำมาทอดนะครับเขามีวิธี นำตั๊กแตนมาเด็ดปีกออกก่อน ค่ะ
จากนั้นตั้งกระทะในน้ำมันพืชพอร้อนก็นำตัวตั๊กแตนนี่แหละ
ลงไปทอดให้มันกรอบเหลืองอย่างที่เห็นแล้วก็ใส่ใบมะกรูดใบเตย
เพื่อให้มีรสชาติหอมครับปรุงด้วยซอสหรือว่าผงปรุงรสนะครับ
แค่นี้อาหารจากตั๊กแตนก็เสร็จเรียบร้อยสะอาดสดรับประทานได้อย่างอร่อยเลยทีเดียวครับ อืม
อีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่เขาบอกว่าตั๊กกะแตนปีนี้มีจำนวนที่มากนะครับ
เกิดจากการที่ชาวบ้านนี่แหละเขาทำเกษตรแบบไม่ใช้สารเคมีไงเป็นเรื่องที่ดีนะ
ช่วงที่ทำนาปีนี้ฝนตกน้อยตะกะแตนจึงขยายพันธุ์ได้เร็วครับ
ก็คือยังอุดมสมบูรณ์ มีตั๊กแตนเยอะหน่อยในช่วงปีนี้ เหลือจากที่รับประทานในบ้านก็นำไปขายเพิ่มรายได้อาชีพเสริมได้อีกด้วยนะหลายๆคนก็ชอบทานพวกแมลงทอดต่าง ๆเป็นตั๊กแตนที่ปลอดสารเคมีซะด้วย ใช่
ไปต่อกันที่จังหวัดนครพนมค่ะ
ที่นี่เขาบอกว่ามีประสบปัญหาภัยแรง
บางส่วนก็ทำให้น้ำในลำสาขาแห้งขอดไป
เกษตรกรก็ทำอาชีพไม่ได้
ก็เลยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยการแทงปลาไหล
แทงแบบนี้ แทงแบบนี้เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ปั่นจิ้งหรีด

นี้แทงปลาไหลขายเป็นอาชีพเสริมจริง

อันนี้แหมดิฉันก็ทำท่าผิดท่าถูกเนอะ

นี่แหละคุณที่เห็นชาวบ้านตำบลปลา
ปากอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมเขาก้มเงยอยู่ในหนองน้ำที่มีดินโคลน
นี่ก็คือกำลังจับปลาไหลกันอยู่
นะคะก็ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าระดับน้ำโขงลดลงอย่างต่อเนื่อง
ก็ทำให้ลำน้ำสาขารวมถึงแหล่งน้ำหลายพื้นที่แห้งขอตามไปด้วย
ชาวบ้านไม่สามารถทำการเกษตรได้นั่นเอง นี่นี่นี่ โอ้โห ออกมาแล้ว นี่แหละชาวบ้านจึง

จากปัญหาภัยแล้ง มายึดเป็นอาชีพจับปลาไหลขายซะเลย โดยนำเหล็กแหลมที่ทำแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะไปแทงปลาไหลตามหนองน้ำแบบที่เห็นอยู่นี้เนื่องจากว่า ปลาไหลเนี่ยจะมุดอยู่ใต้ดินโคลนค่ะ เมื่อโด ครับอืม อ๋อครับ
ตัวปลาไหลจะรู้สึกได้เลยก่อนที่จะล้วงขึ้นมาถือเป็นวิธีการที่ยากนะจริงต้องใช้ความชำนาญสูงแล้วก็มีความพยายามสูงมากแต่ว่าชาวบ้านก็ต้องพยายามออกไปหา
เป็นการสร้างรายได้เสริมไงในช่วงที่ทำการเกษตรไม่ได้แบบนี้นะคะ ใครที่ชอบก็คงน้ำลายสอนะ ใช่นอกจากนั้นที่จับมาได้แล้ว
ก็นำมาประกอบอาหารเรียกได้ว่าลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ด้วย
บางรายโชคดีคุณนำไปขายได้ในวันละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะ
ซึ่งราคาขายกิโลกรัมละประมาณ หนึ่งร้อย บาทค่ะ
ก็คือทำให้ขายดิบขายดีมีตลาดรองรับตลอดเวลานั่นเอง
นี่มาแบบว่าย่างใช่ไหม

จากขายแล้วชาวบ้านเขาก็นำไปทำประกอบอาหาร

มีทั้งเมนูต้มผัดย่างต่างตามชอบ
ยิ่งนำมาย่างบนเตาร้อนในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะ

แซ่บเนอะล้อมวง ล้อมวงกันกินอย่างนี้นะคุณนะ

แล้วก็หอมย่างไฟโอ้โห
ว่างก็ไปหัด ไม่ได้แทงแบบนั้น ฝึกแทงปลาไหลกันนะคะ
จะไปอีกที่หนึ่งเขาก็ขุดหาเหมือนกัน

หาปงหาปูนี่แหละในช่วงหน้าแรง
ไปกันที่จังหวัดมหาสารคามครับ

เราไปหาปูกันต่อครับคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านหมี่ตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคามครับ
ก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเหมือนกันนะ
ในช่วงหน้าแรงขุดปูและกบนาขาย
แม้จะมีรายได้ไม่มากแต่ก็พออยู่ได้อย่างพอเพียงนะครับ
ก็แถมยังช่วยกันกำจัดศัตรูของข้าวอีกด้วย
โดยนางสมบูรณ์ชัยสุขชาวบ้านนะครับ
บอกว่าในแต่ละวันนั้นจะเริ่มออกจากบ้านตั้งแต่เช้านี่แหละ
อาศัยประสบการณ์และความชำนาญในการสังเกต
รูไหนจะมีปูนาหรือไม่มีปูนาอาศัยอยู่
สังเกตได้จากรอยเท้าปูที่อยู่ปากหลุม
นี่เป็นไง สังเกตได้จากรอยเท้าของปูนี่แหละ มีรอยเท้าด้วย ต้องชำนาญมากนะ
เป็นคนท้องถิ่นจริง
โดยการขุดหาปูก็ใช้ไม้แห่วัดความลึกนะครับ
และขุดเพื่อไม่ให้เสียมถูกตัวปูไง
ซึ่งจะทำให้ราคาขายนั้นไม่ดีนะถ้าโดนตัวปู
โดยความลึกของรูปูเริ่มตั้งแต่ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรครับ

จำหน่ายนะช่างเป็นกิโลที่กิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทครับ
จำหน่ายเป็นตัวจะอยู่ที่ตัวละ๑บาท
ในแต่ละวันจะขุดปูนาได้ สองร้อยถึงสามร้อย ตัว

แต่หากนำไปขายที่ตลาดอาหารพื้นบ้านสวนศรีสวัสดิ์ครับ
เทศบาลเมืองนครมหาสารคามนะครับ
ปูสดจะอยู่ที่ตัวละหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์ถึงหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ครับ
ส่วนถ้าย่างขายเสียบไม้ไผ่
จะอยู่ที่ไม้ละหกตัวขายสิบบาทครับ

นี่เมื่อกี้เห็นไหมมีกบด้วย
ชาวบ้านศรีศุกร์ตำบลศรีศุกร์อำเภอกันทรวิชัยนะครับร่วมกัน
ขุดหากบนาครับในช่วงหน้าแรง

บชนิดนี้จะไม่เคลื่อนไหวนะ
อยู่นิ่งเหมือนกบจำสินไม่ออกหากิน

ขุดได้วันละห้าถึงสิบกิโลกรัมนะครับ

ถึงกิโลกรัมละสองร้อยบาทครับทำรายได้วันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทเลยทีเดียว

กบที่จับได้ในช่วงหน้าแรงนะครับ
จะเป็นช่วงที่ต้องการของตลาดนะ
เขาบอกว่าเนื่องจากตัวน่ะอ่อนไม่มีกลิ่นข้าว
ขายได้ราคาสูงกว่ากบเลี้ยงทั่วไปอีกต่างหากครับ

ตรกรก็ต้องมีการนี่แหละพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
สร้างรายได้เสริมอาชีพเสริมนอกเหนือจากการทำการเกษตร
ได้ยินแบบนี้แล้วก็ไปหากบกันดีกว่า

ในเรื่องของพลังอาชีพพลังอาชีพสร้างไทย

ที่รักสุขภาพต้องไปรับประทานกันติดตาม
มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากค่ะที่สำคัญค่ะ
รายได้ดีขั้นตอนการเพาะก็ไม่ยุ่งยากด้วยค่ะ
ต้นอ่อนเมล็ดทานตะวันหลายคนคงจะรู้จักกันดีถึงคุณค่าทางสารอาหาร

อร่อยและมีคุณค่าทางโภชนาการ
เช่นมีโปรตีนสูงบำรุงสายตา
ช่วยชะลอความแก่และมีโอเมก้าเก้าบำรุงสมอง
กันชิกาอมริตอายุ สามสิบสอง ปี
ที่พอต้นอ่อนจากเมล็ดทานตะวันจำหน่ายมา สอง ปี

ได้ลองผิดลองถูกการเพาะเมล็ดทานตะวันมาหลายครั้ง

และมีรายได้เพิ่มขึ้นจากงานหลัก

เพราะการเพาะต้นอ่อนจากเมล็ดทันตะวันดูแลง่ายไม่ยุ่งยาก
และไม่ทำให้เสียเวลาจากอาชีพหลัก
ส่วนการลงทุนแล้วแต่การเลือกซื้อเมล็ด
เพราะเมล็ดแต่ละเกรดจะแตกต่างกัน
ทุกครั้งกันทิกาจะไปซื้อเมล็ดมาจากจังหวัดลบบุรี
อุปกรณ์ที่ต้องมีคือเมล็ดทานตะวัน

ดิน ขุยมะพร้าว ขี้เถ้าแกลบ

ส่วนวิธีการเพาะเริ่มจากแช่เมล็ดทานตะวันในน้ำอุ่นหนึ่งคืน

โรยเมล็ดทานตะวันกระจายให้ทั่ว

แล้วใช้กระบะอีกใบคว่ำทับด้านบน
หรือวางทับซ้อนกันก็ได้ค่ะ
วันแรกก็อยากให้ตากแดด
แต่ช่วงอนุบาลอย่างนี้เขาจะโดนแดดไม่ได้

ส่วนวันที่เจ็ดก็ตัดจำหน่ายได้เลย

เพราะต้องใช้มีดโกนและใช้ครั้งเดียวไม่ใช้ซ้ำ
ไม่ควรใช้กันไกลหรือมีดที่หนามาก

ไป สองถึงสาม วันจะทำให้ต้นเป็นสีน้ำตาลไม่น่ากินค่ะ
เวลาตัดก็รวบมาเป็นกำแล้วก็ตัดได้เลย
ต้นที่มีความสมบูรณ์และขายได้ราคา
จะมีขนาดประมาณ สาม นิ้ว
เล็ดทานตะวัน หนึ่ง กิโลกรัมจะเพาะในตะกร้าได้ หก ตะกร้า
เมื่อตัดจำหน่ายจะได้น้ำหนักประมาณ แปด กิโลกรัม
ตอนนี้ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบ บาท
จากเดิมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท

เราน่าจะทำเพิ่ม

บางเดือนเยอะกว่าเงินประจำของเราอีกอย่างนี้
มันก็เป็นได้ได้แต่ตอนนี้มันอาจจะแบบราคาลง
แต่ว่ามันก็ยังแบบได้อยู่อย่างนี้
ก็เป็นได้มาใช้ค่าใช้จ่ายได้เยอะ
แม้ตอนนี้ราคาจำหน่ายจะลดลง
แต่กันทิกาก็ยังจะเพาะต้นอ่อนจากเมล็ดทันตะวันต่อไป
เพราะสามารถทำควบคู่กับงานประจำได้
หากใครสนใจอยากลองทำเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักดูเจ้าตัวก็ไม่หวงค่ะ
เพราะปัจจุบันสามารถสั่งซื้อเมล็ดทันตะวัน
ผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กหาได้ไม่ยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ
ในการประกอบอาชีพต่อไปด้วยนะคะ
แล้วก็มีของเล็กๆน้อยๆมอบให้ด้วยค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการเราหมดลงแล้วค่ะ
ยังไงก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่แฟน
ไทยรัฐทีวีทุกท่านล่วงหน้ากันด้วยนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเลยค่ะสำหรับ
สัปดาห์ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ